วันนี้เรามาพบกันในช่องทางของไทยรัฐออนไลน์นะครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทั่วโลกมีความตื่นตัวในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน

โดยที่หันมาใช้พลังงานทางเลือกที่มีความยั่งยืนมากขึ้นครับ
ตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนมากๆเลย
ก็คือการใช้พลังงานทางเลือกกับรถยนต์ของเรานั่นเองนะครับ
ทุกคนตื่นตัวทุกคนตื่นเต้นนะครับ
กับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ๆที่ออกสู่ตลาดนะครับ
ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะครับ
โดยที่ในหลายประเทศเนี่ยถึงกับบังคับใช้เป็นกฎหมายนะครับ

รถยนต์รุ่นใหม่ๆที่จะวางขายในประเทศของตัวเอง
จะต้องเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ไม่ปล่อยมลพิษสู่อากาศนั่นเองครับ
ทีนี้หันมาดูที่ธุรกิจของบ้านเรากันบ้างนะครับ
สถานการณ์ของบ้านเราเป็นอย่างไรบ้าง
กลุ่มปตทเนี่ยเป็นธุรกิจพลังงานขนาดใหญ่นะครับ
ที่มีการปรับตัวตื่นตัวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ
มีการพัฒนาธุรกิจที่เป็นพลังงานแห่งอนาคต
โดยที่เป็นสถานีสลับแบตเตอรี่
สำหรับรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ

รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะไปสลับเป็นก้อนใหม่ได้ โดยที่เราไม่ต้องรอชาร์จครับ
ทางกลุ่มปตทได้นำร่องกับโครงการนี้ไปแล้วนะครับ
โดยปตทก็ยังจัดตั้งบริษัทย่อยคือบริษัทอรุณพลัสจำกัดนะครับ
รองรับการขยายฐานธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า
อย่างเช่นการดำเนินการและพัฒนาภาคการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า
ขยายเครือข่ายสถานีเครื่องอัดประจุสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า

อย่างเช่นในศูนย์การค้า โรงแรม อาคารสำนักงาน
ตลอดจนจำหน่ายสินค้าและให้บริการที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าด้วย

ที่ดำเนินธุรกิจให้บริการยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม
บริการข้อมูลเกี่ยวกับสถานีอัดประจุไฟฟ้า
ถึงวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นที่นิยมมากแค่ไหนในประเทศไทยนะครับ
สถิติจากช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
นั่นก็เลยไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเราถึงพูดถึงรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากมายกันนะครับในช่วงที่ผ่านมา
รวมถึงจำนวนของสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะหรือว่าสถานีชาร์จ
ที่มีการขยายจำนวนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
มีผู้ให้บริการหลากหลายรายนะครับ
นับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมีจำนวนสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะในประเทศไทยไม่น้อยกว่า สองพันสองร้อยแปดสิบห้า สถานีแล้วครับ
การใช้รถยนต์ไฟฟ้ายังถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้บริโภคโดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับ
หลายคนอยากจะทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจเป็นเจ้าของด้วยตัวเองนะครับ
อยากรู้ว่ารถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือเปล่านะครับ
รถยนต์ที่ไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน แต่ว่าจะต้องแวะเสียบชาร์จตามสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะ หรือแม้กระทั่งเสียบชาร์จที่บ้านของเราครับ
ผมเลยมีแอปพลิเคชันใหม่มาแนะนำนะครับ
เป็นแอปพลิเคชันที่ให้บริการเกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบจากทางปตทนั่นเองนะครับ
เข้ามาดูในแอปพลิเคชันนี้กันครับ
จะมีรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลากหลายรุ่นนะครับ
ให้เราเลือกที่จะเช่าเป็นทั้งระยะสั้นและระยะยาวเลยนะครับ
โดยที่ในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีสีให้เราเลือกได้ด้วยนะครับ
จะเป็นสีดำสีขาวนะครับ

เราสามารถเลือกวันหรือว่าช่วงเวลาที่เราต้องการจะเช่าได้นะครับ
รวมถึงสามารถเลือกระยะเวลาที่เราจะเช่าได้อย่างละเอียดในนี้นะครับ
จะมีการคำนวณราคานะครับแสดงผลให้กับเราเลยนะครับ

ได้รวมค่าพรบรวมค่าประกันภัยชั้นหนึ่ง

รถยก รถแบตเตอรี่ที่พร้อมให้บริการทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ยังไม่ได้เปิดให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้ใช้งานกันนะครับ
ทางปตทเนี่ยแจ้งว่าแอปพลิเคชันนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
แต่วันนี้ครับทางปตทใจดีนะครับให้สิทธิ์ผมได้ใช้งานก่อนนะครับ

และเดี๋ยวเราไปรับรถคันนี้พร้อมกันเลยครับ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้สะดวกมารับรถที่นี่เนี่ย
จริงๆแล้วเขาสามารถส่งรถคันนี้ไปถึงหน้าบ้านเราได้เลยนะครับ
ขั้นตอนการมารับรถเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับการที่เราเช่ารถปกติทั่วๆไปนะครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาต้อนรับเรานะครับ

ต้องเดินรอบคันนะครับถ่ายรูปดูร่องรอยต่างๆ ที่มีอยู่ก่อนแล้วกับรถคันนี้
เพราะว่าราคาที่ปรากฏอยู่ในแอปพลิเคชันเนี่ยได้รวมค่าของประกันภัยชั้นหนึ่งเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เราเอารถคันนี้ออกไปขับนะครับถ้าเกิดมีอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะครับ
ก็คือมีการเฉี่ยวชนขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ
รวมถึงมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทั่วไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยด้วยนะครับ
จะไปรถเสียอยู่ที่ไหน หรือว่าแบตเตอรี่หมดกลางทางที่ไหนเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปคอยช่วยเหลือกับเราได้นะครับ

และตอนนี้เนี่ยก็เรียบร้อยนะครับกับขั้นตอนการเช่ารถคันนี้ครับ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เคยได้สัมผัสรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก่อนนะครับ
รถที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปอยู่พอสมควรเลยครับ
อย่างแรกคือเราจะไม่มีทางได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะ
เพราะนี่คือขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าครับ มันจะเงียบสนิทนะครับ
และอย่างที่สองก็คืออัตราเร่งของรถยนต์ไฟฟ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยมันจะยอดเยี่ยมมากๆ
เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องรอรอบเครื่องยนต์

ไม่ต้องรอเทอร์โบทำงานแต่อย่างใดนะครับ

อันนี้คือ feeling ที่เราสามารถสัมผัสได้จากรถยนต์ไฟฟ้าทุกๆ รุ่นอยู่แล้วนะครับ
ดังนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้สัมผัสประสบการณ์นี้เนี่ย
เพื่อที่จะเช่ารถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาลองใช้งานกันครับ
ทีนี้เรามาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่ต้องเติมน้ำมันเนี่ยเราต้องปรับตัวอะไรบ้างครับ
ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยก็ได้ผลิตขึ้นมานะครับให้มันไม่ได้แตกต่างจากรถยนต์ทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกันมาอย่างยาวนานนะครับ
มีพวงมาลัยมีคันเร่งมีเบรกมีเกียร์เนี่ยแหละครับ
ดังนั้นเราสามารถขับได้แบบไม่ยากเลยนะครับ
ไม่ต้องทำความคุ้นเคยอะไรมากมายนะครับ
สิ่งที่เราจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการชาร์จไฟให้กับรถยนต์คันนี้เท่านั้นเองนะครับ

ในกรณีที่เราเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าโดยส่วนมากแล้วนะครับ
เราจะมีเครื่องชาร์จอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแหละ
ดังนั้นเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยรถของเราจะมีไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
พร้อมที่จะให้เราเดินทางในวันนั้นๆ

แทบจะไม่ต้องหาที่ชาร์จที่อื่นเลยนะครับ

กรณีที่เราต้องไปต่างจังหวัดบ้างนะครับ
หรือว่าวันที่จะต้องเดินทางเยอะหน่อยนะครับ

จะต้องเป็นเรื่องที่เราต้องหาข้อมูลเพิ่มนะครับ
ส่วนมากแล้วก็จะต้องหาผ่านแอปพลิเคชันที่ตอนนี้มีหลากหลายแอปพลิเคชันมากๆนะครับ
แสดงของจุดชาร์จของค่ายต่างๆอยู่นะครับ
แต่ทางปตทเองเนี่ยก็ได้พัฒนาแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมานะครับ

แอปพลิเคชันนี้มาด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่าจองจอดจ่ายนะครับ
ในแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีแผนที่ที่แสดงสถานีอัดประจุไฟฟ้าสาธารณะอยู่นะครับ
ซึ่งจะถูกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกมากมายในอนาคตนะครับ
และในแอปพลิเคชันนี้เราสามารถที่จะจองสถานีที่เราต้องการจะชาร์จนะครับ

เพื่อทำการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันได้เลยอย่างง่ายดายครับ
ดังนั้นผู้ที่ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแทบจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไปครับ
สำหรับคนที่กำลังให้ความสนใจรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ
ลองให้รู้กันไปเลยนะครับว่าเจ้ารถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ต้องเติมน้ำมันเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือไม่ครับ